ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีคนหนึ่งซึ่งแม่บอกว่าลูกสาวของเขาก็พิการทางสมองด้วย
แต่กลับถูกคมขืนซ้ำซากค่ะ
ทีนี้ปัญหามันเพิ่มเติมกว่านั้นก็คือแม่บอกว่าไปแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบ
ล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เผื่อเป็นข่าวขึ้นมาตำรวจจะช่วยทำคดีให้เร็วขึ้น
อันนี้ถ้าตำรวจท่านทำคดีเร็วช้าอย่างไรจะชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับ
แต่ว่าข้อมูลจากทางฝั่งของแม่เด็กเนี่ยแม่เด็กอายุยี่สิบแปดนะครับ
อยู่ที่บ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่งที่ชนบุรีบอกว่าลูกสาวอายุสิบสี่ปี
พิการทางสมอง ถูกคนร้ายข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ
แจ้งตำรวจไม่คืบหน้าเลยต้องร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
ครั้งแรกนะแม่บอกว่าลูกสาวถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนก่อน
ครั้งแรกเนี่ยที่กรุงเทพ เป็นคดีความอยู่ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล
เธอก็เลยหนีมาอยู่ที่บ้านเคหะที่ชนบุรีนะ
จะได้หนีจากพ่อเลี้ยงที่ข่มขืนลูก คิดว่าน่าจะดีขึ้นล่ะชีวิตคงจะดีขึ้น
ปรากฏว่าสี่มีนาคมที่ผ่านมามีคนร้ายเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
อายุสักยี่สิบห้าถึงสามสิบ เข้ามาเสพยาบ้าภายในบ้าน
แล้วก็ใช้ปืนจี้ศีรษะลูกสาว ค่ะ แล้วฝ่ายผู้หญิงก็บังคับถอดกางเกง
ฝ่ายผู้ชายลงมือ ข่มขืนลูก ของเธอเธอไปแจ้งความที่สพพนัฐนิคมตอนนั้นมีใครอยู่บ้างอะยาย
ตำรวจรับแจ้งความแต่ไม่สเก็ตหน้าคนร้าย
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีไปถามตำรวจหลายครั้งคดีไม่คืบหน้า
จากสี่มีนาผ่านมาถึงสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
แม่บอกว่าลูกสาวเอาขยะไปทิ้งที่ทิ้งขยะของบ้านเอื้ออาทร
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นเข้ามาใช้มือลูบคลำที่บริเวณเอว
แล้วก็ข่มขู่พาตัวเข้าไปในอาคารบริเวณที่ทิ้งขยะ
หลังจากนั้นก็ลงมือข่มขืน พอทราบเรื่องแม่ไปแจ้งความอีก
แต่คดีก่อนก็ไม่คืบหน้านี่แหละอ๋อแม่ยังไม่ได้ไปแจ้งความ
คดีนี้แม่ยังไม่ได้แจ้งความครั้งล่าสุดเนี่ยสิบหกสิงหา
แม่บอกว่าเพราะคดีก่อนหน้านี้ไปแจ้งแล้วไม่คืบหน้า
ตำรวจไม่จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านสื่อมวลชน เผื่อที่เป็นข่าวขึ้นมาตำรวจจะได้เร่งรัด
จับกลุ่มตัวคนร้ายให้ที่สำคัญก็คือคนที่ลงมือข่มขืน
ลูกสาวของเธอเนี่ยยังขี่จักรยานยนต์วนเวียนอยู่ในบ้านเอื้ออาทร
แต่ตำรวจก็ยังไม่มาจับ แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกสาวจะต้องถูกข่มขืน
อีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเพราะว่าคนร้ายมันเยอะเหลือเกิน
ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมนะเพราะว่าเธอคงจะไม่สามารถ
ย้ายบ้านหนีไปได้เรื่อยได้เพราะว่าครอบครัวก็ยากจนหาเช้ากินค่ำ
นี่ค่าเช่าบ้านเดือนละสามพันห้านี่ยังค้างเขาอยู่เลย

กางเกงยีนเขาถอดกางเกงยีนออก
น้องก็เห็นรอยสักเขา
แล้วเขาก็เอาน้องบอกว่าเขาก็เอาปืนออกมา

ส่วนน้องวัยสิบสี่ปีที่แม่บอกว่าพิการทางสมองด้วยนะครับ
น้องเขาก็พอที่จะให้ข้อมูลได้
บอกว่าไอ้เหตุการณ์วันที่มีคนเข้ามาข่มขืนในบ้านเนี่ย
วันนั้นมีผู้ชายกับผู้หญิงเข้ามาในบ้าน

คือผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้เขาเข้ามาในบ้าน

แล้วก็เห็นว่าผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้เสพยาบ้ากันอยู่ในบ้าน
ชวนเธอให้เสพด้วยแต่ว่าน้องไม่เสพนะครับ

บังคับให้น้องนอนหงายฝ่ายหญิงถอดกางเกงแล้วก็ข่มขืน
ซึ่งน้องบอกว่าตอนนั้นก็กลัวมาก

ขณะเดียวกันนะครับทางชาวบ้านในระแวกนะครับ

อันนี้เป็นจุดที่สามที่เด็กถูกข่มขืนนะครับ

เคยเห็นเด็กวัยสิบสี่คนนี้เข็นขยะไปทิ้งอยู่เป็นประจำ
แต่ไม่คิดว่าจะมีเรื่องถึงขั้นถูกข่มขืนเกิดขึ้นนะครับ
หมู่บ้านแห่งนี้มีวัยรุ่นมักไปมั่วสุมอยู่ที่จุดทิ้งขยะเยอะ
ชาวบ้านหลายคนเวลาไปทิ้งขยะเนี่ยต้องระวังตัวนะ
คือช่วงมืดนี่ไม่ไปเลยเพราะว่าอันตรายมาก
หลังจากรู้ข่าวว่ามีเด็กไปทิ้งขยะแล้วถูกข่มขืน
ก็ได้แจ้งเตือนลูกหลานให้ระวังกันมากขึ้นเพื่อความปลอดภัย
ก็มีบ่อยตรงเนี้ยเพราะว่าบางทีก็มีคนบอกว่าเห็นถุงยาง อืม ใช่เยอะ กลัวค่ะเพราะว่า รู้สึกก็ไม่ได้ครั้งแรกด้วย มีหลายครั้ง เราก็มีลูกสาวกำลังจะโตด้วย
วันนี้พอทราบเรื่องทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้

พาไปดูแลที่บ้านพักเด็กและเยาวชนบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความเดี๋ยวจะประสานทางตำรวจให้
ก็ฝากพี่สพพนัฐนิคมหน่อยแล้วกัน